มาดูเรื่องของคุณว่านธนกฤษค่ะที่ขับรถไปชนท้ายรถกระบะแล้วก็มีได้รับบาดเจ็บไปสองคนเมื่อวานนี้นะคะก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
บอกว่าที่เกิดขึ้นเพราะว่าหลับในนะคะเพราะว่าทำงานทั้งวันและปกติจะมีคนขับรถ
แต่เพิ่งจะมาขับเองเดือนนี้

และยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าเรื่องของคุณว่านเนี่ยก็ยังมีเรื่องดราม่าตามมานะคะคุณกาย
เพราะว่าคนที่รับทราบข่าวหลายคนก็คาใจว่า
แล้วทำไมตำรวจไม่ตรวจแอลกอฮอล์ในที่เกิดเหตุ
จนมีคนไปจับโยงว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็คุณว่านเองก็ไปไลฟ์อยู่ในรายการหนึ่ง

และในรายการก็มีการพูดถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย

ก็มีคนตั้งคำถามเรื่องนี้
ก็เลยมีการคาดเดาว่ามันใช่แอลกอฮอลหรือเปล่า
ที่ที่ดื่มที่ยกดื่มในไลฟ์ก่อนที่จะขับรถกลับบ้านในวันนั้น

คือมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อเนื่องกันนะคะ
ล่าสุดก็มีการชี้แจงมาแล้วนะคะจากต้นสังกัดบอกว่า

เจ้าหน้าที่เขาพาคุณว่านไปตรวจร่างกาย

เพื่อหาแอลกอฮอลและสารเสพติดในร่างกายแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ต้นสังกัดกำลังรอเอกสาร
ผลการตรวจร่างกายจากทางโรงพยาบาลอยู่
ก็สรุปว่าตรวจแล้วนะคะในวันนั้นเลย

พนักงานสอบสวนได้ส่งตัวว่านไปตรวจแอลกอฮอล

ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะต้องรอผลตรวจแอลกอฮอล์

จึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนขับรถเก็บขยะค่ะ

บอกว่าวันนั้นมีพนักงานเก็บขยะยืนอยู่ท้ายรถ

มีสามคนโดนชนสองคนเพราะอีกคนนึงเขาเดินออกมาก่อน
ก็เชื่อว่าคู่กรณีไม่ได้มึนเมา
เพราะเขาก็เห็นพูดคุยตามปกติ
พอขับรถชนแล้วก็ลงรถมาถามถ่ายและขอโทษผู้บาดเจ็บ

ผู้บาดเจ็บที่โดนชน ได้รับบาดเจ็บตรงกระดูกข้อเท้า ร้าวข้อเท้าซ้าย
ก็ต้องเข้าเฝือกแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาล
เล่าบอกว่าตอนนั้นเขาเห็นรถเก๋งวิ่งพุ่งเข้ามา
กระโดดเบี่ยงตัวหลบได้ทันหุดหวิดแต่ก็โดนชนนิดหน่อย
ระหว่างที่รอนำตัวส่งโรงพยาบาลว่านเข้ามาขอโทษและพูดคุย
ยืนยันว่าจะดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาล
และค่าชดเชยต่างให้อย่างเต็มที่ซึ่งตนเองก็พอใจ
อันนี้คุณวิรัตินะคะระหว่างที่พูดคุยกันเนี่ย
คุณวิรัติบอกผู้สื่อข่าวบอกตอนคุยกันก็ไม่ได้กลิ่นเหล้า
หรือมีอาการเมาอะไรนะ
หลังจากที่ตัวเองถูกส่งมาที่รักษาที่โรงพยาบาล
ว่านกับผู้จัดการก็มาเยี่ยมและเมื่อตอนเที่ยงวันนี้
ก็เอากระเช้าผลไม้มาเยี่ยมอีกแล้วก็สอบถามอาการด้วยความเป็นห่วงค่ะ

โดดหลบทันทันครับแต่ไม่หลบก็คือโดนนิดหน่อย
รถมาเร็วไหม มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอกครับ จากเรามองนะ
ตัวตัวตัวว่านก็ลงมาช่วยช่วยดูแลเราไหม ก็ดูอะ

เขาเขาคุยว่าไงบ้างเปล่าเขาก็ลงมาถามมาอะไรอย่างเงี้ยอืม

เขาพูดไหมว่าเขาจะรับผิดชอบหรืออะไร
บอกบอกครับรับผิดชอบให้ทั้งหมด

เหมือนคนปกติยืนยันว่าเขาไม่เมานะไม่เห็นอาการเลย

ก็สรุปว่าตอนนี้ตำรวจรอผลการตรวจแอลกอฮอล์ของว่าน
แล้วก็อาการของผู้บาดเจ็บด้วยถึงจะแจ้งข้อกล่าวหานะคะ